ในช่วงปิดเทอมแบบนี้น้องหลายคนนะครับ
ตั้งแต่ชั้นประถมมัธยมใช้เวลาว่างไปเรียนกฎวิชา
แต่ว่าบางคนบอกว่าแหมบ้านไกลทำอย่างไร
สามารถไปเรียนกวดวิชาได้ครับแต่ว่าล่าสุดนั้นเขามีทางด้านของกลุ่มสตาร์ทอัพไทยมีการผุดไอเดียเจ๋งขึ้นมาครับมีการทำติวเตอร์ออนไลน์ให้กับคนที่ไม่สามารถเดินทางไปเรียนได้นะครับสามารถเรียนกวดวิชาผ่านทางโทรศัพท์มือถือ
เสมือนเดินทางไปเรียนตัวเป็นที่สถาบันครับ
ติดตามจากรายงานของคุณจีรภาสุริสุขครับ

ย่อยสลายให้กลายเป็นพลังงานนะครับ
ไม่เหมือนกันนะ ซึ่งมันมีคุณสมบัติ
คนิคการติววิชาชีววิทยาของพี่หมอเน ติวเตอร์ชื่อดัง
ถูกบันทึกไว้ในรูปแบบของวีดีโอ
และนำไปรวบรวมไว้เพื่อจัดทำเป็นหลักสูตร
สำหรับติวสอบเข้ามหาวิทยาลัยของน้องๆชั้นมัธยมปลายที่สนใจ
ที่รวบรวมและจัดทำหลักสูตรเพื่อการกวดวิชาไว้บนออนไลน์ค่ะ
นายสุพยศตั้งเลิศสัมพันธ์ผู้ร่วมก่อตั้งวีโอเปิดเผยว่า
ได้รวบรวมเนื้อหาการเรียนการสอนมาผนวกกับการนำเทคโนโลยีมาใช้
เหมาะสำหรับนักเรียนตั้งแต่ชั้นประถมจนถึงชั้นมัธยมปลาย
ที่ต้องการหาความรู้และเตรียมตัวสอบ
โดยได้คัดเลือกติวเตอร์และเนื้อหาที่ตอบโจทย์กับผู้เรียนค่ะ
มันอาจจะพูดถึงตัวที่เอ่อ บอกหรือแนะแนวว่าตอนนี้เนี่ย

แล้ว เอ่อ ตอนนี้เนี่ยก้าวไปถึงจุดไหนแล้ว
เทียบกับเอ่อทั้งตลาดหรือในคลาสเดียวกันทั้งหมดเนี่ย
อยู่โอกาสในการที่จะไปถึงจุดนั้นเนี่ยประมาณเท่าไหร่
ก็จะพบกับหลักสูตรการสอนวิชาต่าง
สามารถเลือกตามความสนใจได้เลยค่ะ
แต่ละหลักสูตรก็จะมีตัวอย่างวิดีโอการสอนให้ดู
พร้อมรายละเอียดของเนื้อหาและข้อมูลของผู้สอนก่อนตัดสินใจซื้อ
ถ้าหลักสูตรไหนจะต้องใช้หนังสือประกอบกับการเรียน
ทาง วีโอ ก็จะจัดส่งให้
โดยแต่ละหลักสูตรก็จะมีราคาตั้งแต่หลักร้อยจนถึงหลักพันขึ้นไป
หากสนใจก็กดสั่งซื้อหลักสูตรนั้นได้ทันทีเลยค่ะ
สำหรับช่องทางการติวออนไลน์นั้นสามารถเรียนได้จากหลากหลายอุปกรณ์ค่ะ
ทั้งจากสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตค่ะ
เสมือนว่าเรากำลังยกโรงเรียนกวดวิชามาไว้บนออนไลน์
โดยที่เราไม่ต้องเสียเวลาในการเดินทางไปเรียนด้วยตัวเองค่ะ
เนื้อหาจะไม่แตกต่างกับการเรียนในโรงเรียนกวดวิชา
แต่การที่มาอยู่ในรูปแบบของออนไลน์
ถือว่าเป็นการกระจายความรู้ไปยังนักเรียน
ที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆได้ทั่วถึงมากขึ้นค่ะ
เหมาะสำหรับนักเรียนที่ไม่สามารถมาเรียน
สถาบันกวดวิชาได้ด้วยตัวเอง
ซึ่งช่วยประหยัดเวลาและลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางค่ะ
เรื่องการบริหารจัดการเวลาเรียนตัวเอง
เช่นวันนี้สมมุติอยากเรียนสี่ชั่วโมง

ก็สมมุติวันนี้เขาเซตมาวันหนึ่งโอ้โหยาวแปดชั่วโมง
คือสมาธิคนมันอยู่ได้แค่ประมาณสักไอ้เก้าสิบนาทีมันหมดละ ครับ
เด็กก็จะสามารถเซตระบบของตัวเองได้ว่า

ส่วนในกรณีที่ผู้เรียนเกิดข้อสงสัย
ปัจจุบันวีโอมีหลักสูตรการเรียนการสอนกว่า สี่ร้อย หลักสูตร
และมีผู้เข้าเรียนกว่า หนึ่งหมื่น คนทั่วประเทศ
และเตรียมพัฒนาระบบและหลักสูตรให้ตอบโจทย์กับผู้เรียนมากขึ้นค่ะ
และผู้เรียนยังสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน
วีโอออนไลน์ไว้บนสมาร์ทโฟน
เพื่อสามารถเรียนได้ทุกที่และทุกเวลาค่ะ
จีรภาสุริสุข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน